มาดูเรื่องนี้ที่ทิ้งท้ายเอาไว้
บอกว่าผู้หญิงคนนี้มีคนไปเห็นอยู่ตรงบริเวณริมถนน
หน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแล้วปรากฏว่า
เธอถูกชายคนนึงมาฉุดกระชากลากถูอย่างรุนแรง

ที่สำคัญเธอท้องห้าเดือนคุณผู้ชมลองดูค่ะ
ขอโทษ
เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงเราก็ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงนะคะ
ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนะแต่มันก็เป็นเรื่องของการทำร้ายกันนะ

ที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเราใส่มาแล้วว่าเป็นสามีภรรยา
ฉะนั้นรู้แล้วแหละเขาเป็นสามีภรรยากัน
ผู้ชายชื่อนายการค่ะโอ้โหผู้หญิงชื่อนางสาวนะคะหนา
ซึ่งเป็นเมียของเขาแหละท้องห้าเดือนอย่างที่บอก
ฉุดกระชากพยายามจะเอาเมียตัวเองเนี่ยขึ้นรถมอเตอร์ไซค์
แต่เมียน่ะไม่ยอมก็กระชากแล้วกระชากอีก
มีจังหวะดึงผมจิกผมด้วย จังหวะนั้นนะคะคุณผู้ชม
ตอนที่เขาพยายามจะดึงเมียตัวเองอะ เหมือนกับมันเป็นจังหวะที่
ผ่านตรงบริเวณลวดสลิงของเสาไฟฟ้า จริงๆมันมีภาพที่เธอพยายามจะดึงนี่
จะดึงเกาะไอ้ลวดสลิงตรงนั้นไว้แต่ในการตัวสามีกระชากออกไป
จับผมกระชากอย่างแรงตัวหญิงสาวพยายามส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
แต่คนเป็นสามีไม่ได้หยุดนะคะแล้วคนที่อยู่แถวนั้นเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็เนี่ยตามไปดูจริงมีพลเมืองดีที่เป็นรายเดอร์
พยายามเข้าไปห้ามด้วยตั้งแต่ต้นคลิป แต่ในขณะที่เขากำลังพยายามจะเข้าไปบอกให้หยุด ครับ
ตัวสามีก็พยายามจะบอกเรื่องผัวเมีย เนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
เนี่ยพยายามจะเข้าไปช่วยหญิงสาวเห็นไหมครับแล้วตัวสามีบอกเลยเรื่องผัวเมีย
ถามว่าคุณถ้าเป็นเรา อันนี้มันก็เป็นเรื่องให้น่าคิดว่าเราเองเราอยากช่วย
พอเขาพูดคำว่าผัวเมียบางทีมันอาจจะต้องมีจังหวะที่เราอาจจะต้องถอยออกมานิดนึง
แล้วคงต้องคิดว่าเอายังไงดีแต่พี่รายเดอร์ไม่ได้ไปไหนนะคะ
ก็อยู่อยู่ตรงนั้นจนกระทั่งนั่นแหละคุณผู้ชมตัวหญิงสาวตัวเมียเนี่ย
โดนทำร้ายจนกระทั่งเนี่ยมีเลือดไหลออกจากปากออกจมูก
แล้วสุดท้ายชายคนนี้สามีหนีไปเลยนะคะ
มาทำการช่วยเหลือและพาตัวเธอส่งโรงพยาบาล
คุณเบิร์ตวิรยุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราไปลงพื้นที่จุดเกิดเหตุค่ะ
แล้วไปเจอกับพี่รายเดอร์พลเมืองดี
ชื่อว่านายเศรษฐวิทย์เสียงพาณิชย์อายุ สามสิบ ปีนะคะ

ถูกทำร้ายอยู่หน้าปั๊มเขาก็เลยถ่ายคลิปเข้าไป
ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วจะเข้าไปช่วย

ก็ตะโกนอย่างที่ที่ฉันบอกแหละว่าเรื่องผัวเมียไม่ต้องมายุ่ง
แล้วผู้ชายเหมือนให้เหตุผลบอกเขาว่าที่เขาทำแบบนี้เพราะเมียนอกใจ
ทีนี้เขาก็เลยบอกเฮ้ยทำไมดูแล้วผู้หญิงเหมือนท้องด้วยนะ
เพราะตอนนั้นก็ยังได้ยินเสียงผู้หญิงบอกด้วยว่าท้องอยู่ด้วยนะคะ
ก็เลยพยายามจะห้ามแต่สุดท้ายก็นี่แหละค่ะ
ฝ่ายสามีไม่หยุดลากหญิงสาวไปต่อยซ้ำหลายครั้ง

ผู้ชายเลยปล่อยเมียตัวเองทิ้งเอาไว้ตรงนั้นแล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไป
ทีมข่าวของเราค่ะก็เลยไปตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อย
ว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกับคู่ผัวเมียนี้
ญาติและเพื่อนบ้านทุกคนไม่มีใครรู้เลย
จนกระทั่งทีมข่าวเราเปิดคลิป
ตัวที่เนี่ยถูกทำร้ายหน้าปั๊มที่มีคนถ่ายเอาไว้ได้ค่ะ
ญาติถึงกับตกใจเพิ่งมารู้โดยเฉพาะตัวน้าบอก
ไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าหลานสาวถูกทำร้าย
ป้าของนางสาวหนาบอกแบบนี้นะคะว่า

ก่อนหน้านี้ก็อาศัยอยู่ด้วยกันแถวห้องเช่าแถวนี้นี่แหละ

และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยที่นางสาวหนาถูกทำร้ายแบบนี้
เดือนที่แล้วก็เพิ่งจะถูกซ้อมไป
ตอนนั้นเนี่ยโหนกแก้มแตกถึงขั้นต้องเรียกรถพยาบาล

มาตีนี่ หนักที่ต้องเรียกหนึ่งเก้าหนึ่งให้อะ หนึ่งหกหกหนึ่ง ไม่รู้มันถึงอะไรกันป้าไปซักผ้ากลับมาเห็นมันตีกันหนักไหมฮะ ทำไมเขาถึงตี
แล้วสองรอบ ก็แก้มเขาบอกว่าเลือดน้ำเบาไหลแล้วก็บอกเรียกโรงพยาบาล
ป้าพาไปเรียกอย่างเงี้ยหนักสุดเลยเนี่ยสลบอย่างเงี้ยหนักสุดเลยอะไม่เคยเห็นแบบ
นี่อย่างนั้นเลือดน้ำดาวไหล อย่างนี้นอน หงาย

ตีตาย นี่ป้านะ ไปดูพี่สาวกันหน่อยละกันของนางสาวหนาครับ
ก่อนเกิดเหตุน้องหนีออกจากบ้านของผู้ชายนั่นแหละ
ไปอยู่บ้านพ่อแล้วตอนนั้นเนี่ยตัวผู้ก่อเหตุคือในการไปรับกลับบ้าน
แต่พี่สาวบอกน้องอยากจะเลิกไม่อยากจะกลับไปด้วย

ล่าสุดวันพุธที่ผ่านมาเขาบอกว่าน้องสาวจริงๆ

มีการส่งข้อความแชทมาบอกว่ารอบนี้หนักคงต้องนอนโรงพยาบาลอีกแล้วด้วย
นี่ก็เป็นภาพเมื่อสองวันนะคะที่นางสาวหนาเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล
หลังจากถูกทำร้ายนะคะตอนนั้นเนี่ยเลือดคั่งในตาเลยนะคุณ
แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วจนมาเกิดเหตุล่าสุดนี่แหละค่ะ
แม่ของในการตัวสามีเนี่ยตัวผู้ก่อเหตุบอกแบบนี้
ลูกชายไม่ได้กลับบ้านสองวันแล้วเมื่อคืนลูกชายใช้เบอร์คนอื่นเนี่ยโทรมา
แล้วบอกว่าเห็นข่าวหรือยังเนี่ยฝีมือลูกชายแม่ก็คิดว่าคงจะพูดเพื่อเป็นการประชดแม่
ที่ผ่านมาจริงแม่บอกแบบนี้ดุด่าว่ากล่าวอยู่ตลอดนะ
เพราะตั้งแต่พาฝ่ายหญิงมาอยู่ด้วยมีเรื่องกันทุกวันสร้างแต่ความรำคาญใจให้คนในบ้าน
แต่ไม่ใช่แค่ลูกชายลูกสะพ้ายที่มาอยู่ที่นี่ไม่ทำการทำงาน
เขาบอกว่าลูกสะพ้ายมาท้องห้าเดือนยังเสพยาดูดบุหรี่
ตอนนี้ตัวเธอเองเธอบอกว่าทนไม่ไหวเหมือนกันอยากให้ญาติเอาตัวกลับไปดูแล
ส่วนลูกชายก็ให้ตำรวจจับไปติดคุกเลยจะได้ไม่ต้องมีเรื่องปวดหัวอีกค่ะ
แม่ก็มันเกินไปมันทำเกินไปผู้หญิงมันก็ไม่เบาบ่องกงมันก็ไม่ธรรมดา
เดียวตั้งแต่ยังไม่ท้องแล้วเธอถามว่าถ้าไม่ถ้าไม่อยากอยู่ก็เลิกกันไปไม่ต้องไปตีลูกเอ้ยไปตี
ทำไมว่าอย่างเงี้ยถ้าความรู้สึกมึงคิดดูถ้ามึงโดนตี

มันก็เจ็บเหมือนกันแม่ก็มันเกินไปมัน
ที่ชีวิตเป็นอย่างนี้มันต้องหนีอะไรอย่างเงี้ยไงว่าสะใจแล้วใช่ไหมว่าอย่างเงี้ย
นี่คือในฝั่งของแม่ผัวนะฮะ
เล่าถึงพฤติกรรมของลูกชายตัวเองแล้วก็ลูกสะพ้าย
สิ่งที่แม่ผัวพูดเนี่ยน่าคิดเหมือนกันว่า
ที่บอกว่าลูกสะพ้ายไม่ทำการทำงานท้องห้าเดือน
เสพยาดูดบุหรี่จริงหรือเปล่า
ตอนนี้ชีวิตของลูกสะพ้ายก็คือนางสาวหนานั้นอยู่ภายใต้การดูแล

เพราะว่าก็อยู่ระหว่างการตามตัว
ก่อเหตุแล้วหนีไปไงสกัดจับยังไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวทางคดีครับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอให้ญาติ

ผู้หญิงท้องห้าเดือนนางสาวหนาไปแจ้งความเอาผิดก่อน
จะได้เร่งตามตัวแล้วก็ดำเนินคดีโดยเร็ว
ทีนี้ตรวจสอบข้อมูลล่าสุดเมื่อสักครู่นี้
นางสาวหนาเนี่ยนะครับ ไปที่โรงพยาบาล
แล้วปรากฏว่าสิ่งสำคัญคือลูกในท้องห้าเดือนเป็นยังไงบ้าง
คุณหมอบอกว่าลูกปลอดภัยดีครับ
เบาใจตรงจุดนี้แต่ก็ไม่สามารถเบาใจได้ซะทีเดียว
เพราะคุณหมอตรวจเจอว่ามีสารเสพติดในร่างกายของนางสาวหนาด้วยครับ

อ้าวดังนั้นเดี๋ยวคงต้องตามกันต่อในเรื่องนี้ครับ